ตอนนี้นะคะในโลกโซเทียลก็ได้มีการแชร์คลิปที่เป็นคลิปอุบัติเหตุบนท้องถนน
คือตั้งใจอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เตือน

ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ
เราลองไปดูคลิปแต่ละเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพขณะที่คนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยค่ะ
ขับผ่านไปตามถนนแล้วก็มีรถกระบะสีดำขับตามหลังมาด้วยความเร็วพุ่งเข้าชนท้าย

จนรถเนี่ยก็เสียหลักแล้วก็ตกข้างทางไป
แล้วก็มีข้อความเตือนสติปีใหม่ถ้าคุณไม่อยากไปเป็นฆาตกร
โซเชียลพอเห็นคลิปนี้ก็วิจารณ์พฤติกรรมของคนขับรถกระบะค่ะ
ที่ขับรถเร็วเกินไปในเขตชุมชน
ก็บอกว่าตอนเช้าฟ้าหลัวทำให้คนที่ขับรถตามหลังมาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น
ก็เลยแนะนำให้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปติดสัญญาณไฟให้สว่างมากขึ้นเพื่อความปลอดภัย
จากการตรวจสอบนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้น หกนาฬิกาสามสิบนาที
บริเวณหน้าเทศบาลท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
รถที่ชนเป็นรถกระบะมิซูบิชิสีดำอยู่ในสภาพด้านหน้ารถด้านซ้ายพังยับเลยค่ะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายเป็นผู้หญิง
ทีมกู้ชีพทำการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ชื่อว่านางพันนีจิตบรรจงอายุสี่สิบห้าปี
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังร้อยตำรวจเอกวัชระทองดอนโพ
ร้อยเวรเจ้าของคดีซึ่งก็บอกว่าคนขับรถกระบะเป็นผู้ชายค่ะ
อายุประมาณสักยี่สิบหลังเกิดเหตุทางญาติได้ให้ความช่วยเหลือกับลูกชายของผู้ตายแล้วนะคะ
ส่วนคดีก็อยู่ระหว่างดำเนินการเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหา
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตค่ะ